มาต่อกันที่สาวแซ่บใบเตยสุธีวันกันบ้าง
คุณผู้ชมคนอะไรท้องสองเดือนอย่างกับคนไม่ท้อง
คุณดูดิเอวบางร่างน้อยเหลือเกิน
เราสองคนนี่นะกินข้าวนิดเดียวท้องป่องกว่าใบเตยอีกนะคะ
คืออันนี้เป็นโปรเจกต์ส่งท้ายก่อนที่ท้องของใบเตยเนี่ยจะพองออกมา
อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์เป็นแบรนด์ของเธอเองนะคะสำหรับแบรนด์ชุดว่ายน้ำ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยใบเตยเองก็บอกว่าไม่ได้แพ้อะไรเลยนะ
ส่วนพี่แมนเองจะแพ้ท้องแทนภรรยาหรือเปล่า
แล้วเหอขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
ไม่แพ้ก็มีบ้างมีเครียดเครียดแทน
เพราะว่าช่วงไปยุโรปมันเป็นห่วงเขาจนแบบรู้สึกเครียดคนเป็นหวัดเยอะไง
เราก็กลัวว่าอะไรจะมาติดอะไรอย่างนี้เครียดแทนไปหมดจนจนเมียด่าครับผม
น้องใบเตยบอกว่าพี่แมนเหอะมากตอนนี้สุด
คือเราก็เหอะถึงขั้นเราดูเลิกดูยามคลอดแล้วนะเหอะหลายเรื่อง
ตั้งแต่ชื่อยันสุขภาพตอนนี้สุขภาพใบเตยสำคัญที่สุด
ผมว่าตอนนี้รู้สึกยังไม่แพ้เราก็รอดูอยู่แต่นี่ยังไม่มีนะ
รู้สึกว่ากินเหมือนเดิมเลยนะครับก็กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรยังไม่มีอะไรแปลก
ตอนนี้ก็ไม่อยู่บ้านครับก็ไปถ่ายชุดว่ายน้ำ
เขาเป็นแบรนด์ของเขาเองเขาพาสาวไปถ่ายแบบ
เป็นแบรนด์ชุดว่ายน้ำของคุณใบเตยแต่นางไม่ได้เป็นแบบเองนางนางไปคุมงานเฉย
ช่วงนี้คนที่ออกอาการเหอะยิ่งกว่าใบเตยก็น่าจะเป็นว่าที่คุณพ่อแมน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยดีเจแมนมาออกรายการคุณผู้ชม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาระวังภรรยาทุกย่างก้าว

เออเหอะไม่เหอะก็คิดดูคุณผู้ชมตั้งชื่อลูกแล้ว
ถ้าเป็นผู้ชายชื่อจอมพลแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย

เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ